คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ที่เมื่อวานคุณภาคภูมิเล่าไป
ปมพิพาทกรณีที่ดินในซอยชุมชนพรประพาประมาณสักสามไร่กว่าๆในเขตบางขุนเทียนเนี่ยนะคะ
ประเด็นก็คือตกลงแล้วเจ้าของที่ดินที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ทำพินัยกรรมยกให้กับวัดแก้วภัยทูลจริงหรือไม่
เพราะว่าทางวัดบอกว่ามีพินัยกรรมที่เจ้าของเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วเขาทำพินัยกรรมว่ายกให้กับทางวัดทางวัดก็เลยบอกว่า
ใครที่ไปอยู่ในพื้นที่อะไรตรงนั้นเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้กับวัดนะ
แต่อีกฝั่งนึงเขาก็มองว่าเอ๊ะพินัยกรรมมันถูกต้องจริงหรือเปล่า
ญาติพี่น้องเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าตกลงแล้วพินัยกรรมมันถูกต้องไหม
ยกให้กับทางวัดจริงไหมแล้วก็เรื่องนี้มันก็จะมีหมอปลามือปราบสัมภเวสีอะไรมาช่วยด้วย
ก็เป็นประเด็นวิวาทะอะไรกันด้วยหลายประเด็นซ้อนกันอยู่
แต่ทีนี้เอาประเด็นหลักดีกว่าค่ะประเด็นหลักก็คือต้องตรวจสอบให้ชัดว่าพินัยกรรมของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เขาทำเอาไว้เนี่ย
เขาทำเอาไว้ว่ายังไงเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องหรือไม่
ถ้าเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องก็ต้องตามนั้นเลยนะคะ
ก็ต้องตามพินัยกรรมเลยว่าเจ้าของเดิมเขายกที่ดินนี้ให้กับใครกันแน่
วันนี้หมอปลาทนายภัยศาลทายาทของเจ้าของที่ดินเดิมไปเลย
ไปคัดพินัยกรรมที่สำนักงานเขตบางขุนเทียน
เพื่อหาความจริงก็คือจากต้นเรื่องเลยค่ะก็ต้องไปดูที่พินัยกรรมถูกต้องไหมคะ
ปกติเขาจะให้เจ้าหน้าที่ยืนยันได้อย่างทำกับเขตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะต้องมีเจ้าหน้าที่มีพยานอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ต้องไปดูว่าตกลงแล้วที่ดินแปลงนี้ยกให้กับวัด
หรือตกทอดแก่ทายาทคนไหนหรือเขียนยกให้ใคร

หลานเจ้าของที่ดินนายนิพนธ์บอกว่าแต่งตั้งให้ทนายภัยศาลเป็นทนายความเรื่องนี้
ให้ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นยืนยันว่าที่ดินแปลงนี้เป็นเจตนารมณ์ที่ลุงของเขาตั้งใจทำบุญมอบให้กับวัดจริงๆ
ให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์แต่ไม่ได้หมายความว่ายกให้วัดแล้ววัดจะไปขับไล่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะ

หลานบอกว่าเอาจริงๆนะอยากยึดเจตนารมณ์เดิมของลุง อยากยกให้กับวัดนั่นแหละ แต่ก็อยากให้ชาวบ้านเขาอยู่เหมือนเดิม

ถ้าวัดจะขับไล่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มอื่นมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมมันไม่สบายใจนะ
เรื่องนี้ถือว่าทำให้ตระกูลเสื่อมเสียชื่อเสียง
อยากให้ทางวัด ทางท่านเจ้าอาวาสวัด รีบยื่นเอกสารกับสำนักงานพระพุทธศาสนาให้ถูกต้อง
เพื่อให้ที่ดินตรงนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์ตามเจตนารมณ์ของเจ้าของเดิม
ก็รู้สึกไม่ ครับก็อยากขอร้องว่าทาง ทาง เจ้าว่าทางอะไรเนี่ยให้ให้ทำให้ถูกต้องให้โอนโอนมาให้เป็นที่กรรมสิทธิ์ของวัดแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาได้อยู่ได้อาศัยกันตามเจตนาของลุงที่เขาได้บริจาคที่ไว้ครับ หลังโฉนดยังเป็นชื่อคุณป้าผมอยู่ ก็ถ้าเรามาฟ้องศาลไล่อย่างเงี้ย
ก็เท่ากับป้าผมเป็นคนฟ้อง ทนายภัยศาลก็เลยบอกว่ามาดูพินัยกรรมอะนะคะ
เพราะว่าทางญาติได้ยื่นคัดค้านเพราะว่าพินัยกรรมมันยังไม่ค่อยชัดเจน
ที่เข้ามาช่วยดูคดีนี้ก็คืออยากจะหาข้อยุติให้
แล้วก็จะทำให้ที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ตามเจตนารมณ์ของเจ้าของเดิมให้มันสำเร็จ ต้องสืบพินัยกรรมนะเพราะตอนนี้มันยังดู ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าการฟ้องขับไล่เนี่ยจากทางวัดนะฮะอ้างพินัยกรรมนะครับอันนี้ตอนนี้มีทายาทมาคัดค้านแล้วก็มีทายาทอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกนะทางทายาทเนี่ยแสดงเจตนานะฮะว่าที่ดินแปลงเนี้ยทางคุณลุงเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อให้ชาวบ้าน
ได้อยู่กินได้พักอาศัยเชื่อว่าไม่อยากให้ขับไล่นะฮะเพราะว่าเขาอยากให้วัดเนี่ยทำเป็นสาธารณประโยชน์
เราก็จะช่วยกันนะครับหาข้อยุตินะครับโดยทำที่แปลงนี้ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้สำเร็จนะครับ
ตามเจตนารมณ์ของเจ้ามรดกที่ทำพินัยกรรมนะครับ
ทายาทเจ้าของอะ ยังโดนด่ามาเลย เข้าใจไหม
แล้วพอเราพูดแรงๆมั่งรับกันไม่ได้ อะด่ามาก็ด่ากลับมันไม่ได้ไม่เสียหายอะไรเนี่ย
ไม่ได้ใช้หยาบคายเนี่ยก็บอกแล้วคุยกับโจรก็คุยอีกอย่างคุยกับพระก็คุยอีกอย่าง
แต่ถ้าคุย พระในคราบโจรเราก็ต้องคุยอีกอย่าง การคุยกับคนเนี่ยมันต้องคุยหลายๆอย่างไม่ใช่หมอปลามึงหยาบคาย
อ้าวถ้าคุยกับคนดีเราจะหยาบทำไมล่ะ จริงไหมอะ เราไม่ได้หยาบคาย แต่เราพูดความจริงเสือกรับกันไม่ได้
คือประเด็นเรื่องของพินัยกรรมมันมีอยู่นิดนึงค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมตามข่าวกับเราน่าจะจำได้เนอะ
เมื่อวานคุณภาคภูมิก็เล่าไปแล้วล่ะว่ามันมีคนให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
พินัยกรรมนี้ทำขึ้นหลังจากที่เจ้าของที่ดินเสียชีวิตไปแล้ว แล้วมันจะเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องได้ยังไงอะ อืม
มันลงปีพศแบบอีกปีนึงหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
คือเจ้าของที่ดินคนแรกเนี่ยคุณประยงที่เป็นสามีเสียชีวิต ปีสองห้าสี่แปด ภรรยาเสียชีวิตปีห้าศูนย์ แต่เหมือนกับค่ะ อืม
พินัยกรรมปีห้าหนึ่ง ใช่ที่เราเล่าไปเมื่อวาน ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยเนาะ ปีห้าหนึ่ง เออทำไมมันย้อนหลังอะไร ครับ
เราก็เลยคุยกับทางผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนนะคะเขาบอกว่าอันนี้แหละจะต้องตรวจสอบนะคะว่าพินัยกรรมนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร
เพราะนี่คือประเด็นหลักของข่าวนี้ของเรื่องนี้เลยส่วนทางวัดแก้วไพทูลบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรแล้วเพราะว่าข่าวนี้ก็ทำให้ทางวัดเสียหายเหมือนกัน
ก็เหมือนกับทางทายาทเขามองว่าเป็นที่ทางวัดที่ธรณีสงฆ์อะไรนั้นไม่มีปัญหาหรอกแต่ขอให้ยึดเจตนารมณ์ด้วย ใช่